มาดูเรื่องของนโยบายในการหาเสียงกันบ้าง
หนึ่งนโยบายที่สำคัญของพรรคเพื่อไทย
ที่หลายคนจับจ้องมองอยู่แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบนะ
ว่าจะเอาเงินมาจากไหนจะมอบให้ยังไงนะ
เรื่องของนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทของเพื่อ ไทยนี่แหละครับ ค่ะ
และมีความแตกต่างจากเงินยุคใหม่ยุคเก่าอย่างไร

จากการวิเคราะห์ของอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมต้องฟังเรื่องนี้นะครับ
ถึงแม้จะเป็นเรื่องซับซ้อนเข้าใจยากแต่ต้องตั้งใจฟัง
เพราะวันหนึ่งถ้าสมมุติว่าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล
แล้วเขาเอานโยบายนี้มาใช้ มันก็เกี่ยวข้องกับพวกเรา
ฉะนั้นเราศึกษาเอาไว้ก่อน
เขาจะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่รู้
ศึกษาเอาไว้ก่อนฟังเอาไว้ก่อน แล้ววันหนึ่งเราจะได้รู้เรื่องว่าอ๋อ
ไอ้เงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เอง
เอาฝั่งที่ออกมาอธิบายก่อน หลังจากเกิดความสับสน
เมื่อวานนี้คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลนี่คนนี้
คนนี้เขาเป็นกรรมการด้านเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย
เขาชี้แจงออกมาเป็นประเด็นสิบข้อ ยาวหน่อยท่านตั้งใจฟัง
เขียนเงื่อนไขลงไปในนั้นเพื่อนโยบายการคลังที่ตรงจุด
สามารถเอามาแลกเป็นเงินบาทได้ทุกเมื่อนี่
เหรียญหรือคูปองหรือสิทธิการใช้เงินที่ใช้ในกระเป๋าดิจิตอล
ไม่มีความเสี่ยงไม่มีการเก็บกำไรไม่มีการถูกทุบไม่มีการขาดทุน
ไม่มีการสร้างมูลค่าไม่สามารถแลกเปลี่ยนด้วยทรัพย์สินดิจิทัลอื่นได้
ไม่มีราคาตกไม่มีราคาขึ้น เพราะทุกเหรียญมีค่าเท่าเงินบาทเสมอ

นี่ข้อสองนะ เอาข้อสาม กระเป๋าเงินดิจิตอลไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นต่อความมั่นคงของระบบการเงิน
ไม่เกี่ยวกับทุนสำรองระหว่างประเทศ เพราะไม่ใช่การสร้างสกุลเงินสกุลเงินใหม่ขึ้นมา

กระเป๋าเงินดิจิตอลเงิน หนึ่งหมื่น บาท ลงถึงมือประชาชนทุกคนที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไป
ทุกบาททุกสตังค์ใช้จ่ายจริงซื้อของได้จริง
กระเป๋าเงินดิจิตอลไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทเอกชน
ตามที่มีผู้กล่าวอ้างไม่เกี่ยวกับการซื้อบริษัท
ไม่เกี่ยวกับการฟอกเงินไม่เกี่ยวกับการลงทุน
เป็นข้อกล่าวอ้างที่ไม่ได้อยู่บนฐานของข้อเท็จจริง
กระเป๋าเงินดิจิตอล กระตุ้นเศรษฐกิจในระดับหมู่บ้านระดับชุมชนในตลาด
สร้างธุรกรรมระหว่างรายย่อย
ตรงไป ตรงข้ามกับวิธีเดิมที่ต้องซื้อในร้านใหญ่ หรือกลุ่มทุน
กระเป๋าเงินดิจิตอลใช้ระบบบล็อกเชนมีความปลอดภัยสูงสุด
สูงกว่าระบบที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน
กระเป๋าเงินดิจิตอลไม่ก่อให้เกิดเงินเฟ้อ
และเดินหน้าพัฒนาร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทย
นี่เป็นคำชี้แจงเพื่อให้เกิดความมั่นใจ จากฝ่ายที่ออกนโยบายหาเสียง
ซึ่งคนที่ปล่อยข่าวนี้แล้วก็ประกาศนโยบายนี้ก็คือคุณเศรษฐา ทวีสิน
เรื่องนี้ มันจะเป็นจริงอย่างนี้ทุกข้อหรือไม่
มันจะมีข้อดีข้อเสียตามมาประการใดหรือไม่
เราไม่รู้หรอก เพราะเป็นเรื่องที่ซับซ้อน เข้าใจยาก
ฉะนั้นต้องฟังทั้ง ข้อท้วงติงทั้งคำอธิบาย
ข้อท้วงติงเนี่ย ที่ดูจะมีน้ำหนักหน่อย
เมื่อวานนี้มาจาก ประชาธิปัตย์
คนที่ออกมาท้วงติงชื่อคุณเกียรติสิทธีอมร
คนนี้ครับ อดีตเขาเป็นประธานสภาผู้แทนการค้าไทย
ตอนนี้เขาเป็นทีมเศรษฐกิจของประชาธิปัตย์
คุณ เกียรติตั้งข้อสังเกตเป็นข้อแคลงใจห้าข้อ
นโยบายนี้ไม่ชัดเจนเรื่องระยะเวลาการแจก
บอกจะแจกหกเดือนหรือแจกหนึ่งครั้ง
ไม่ระบุที่มาของเงิน
วันหนึ่ง บอกว่าจะเอามาจากห้าแสนล้าน
อีกวันหนึ่งบอกเอามาจากงบส่วนกลาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามหมื่น ล้าน
พูดแต่ละครั้งก็ไม่ตรงกัน
ล่าสุดระบุว่าไปชี้แจงกับกกตแล้ว
ก็ถามถึงกกตว่า
พักที่เสนอนโยบายไม่ชัดเจนแบบนี้ ทำได้เหรอ
นี่มันไม่ใช่โยนหินถามทางไปวันหนึ่งนะ
แล้วผลกระทบต่อสังคมโดยรวมมันจะเป็นยังไง

คุณเกียรติบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่เห็นด้วยกับการนำเงินภาษี
แจกคนรวยห้าสิบห้าล้านคน
อาจจะมีคนที่ต้องการความช่วยเหลือ สิบถึงสิบห้า ล้านคน
แต่ที่เหลือสามสิบห้าล้านคนเขาไม่ได้ต้องการ
แต่ว่าเอาภาษีส่วนรวมไปให้เขาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
ไปช่วยคนที่มีรายได้เพียงพออยู่แล้ว
แล้วไปอ้างว่ากระตุ้นเศรษฐกิจฟังไม่ขึ้น
มีหลายวิธีที่จะทำได้ดีกว่านี้

คุณเกียรติจากประชาธิปัตย์บอกว่า
ทำไมเริ่มแจก อายุหกสิบ
ถ้าจะช่วยนักเรียนกู้เงินกยศ ผมยินดีเพราะมันตรงเป้า
แต่ถ้าจะช่วยนักเรียนที่ไม่เดือดร้อน ไม่เห็นด้วย

เงินภาษีจำกัดภาระของประเทศมีมาก
ทุกบาททุกสตางค์ต้องเข้าเป้า
ไม่ใช่กระจายเป็นเบี้ยหัวแตก
คนไม่มีบัญชีธนาคาร

เติมเงินสดให้ใส่บัญชีไปเลยดีกว่า

เมื่อสองปีที่แล้วเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และธุรกิจทรัพย์สินเงินดิจิตอล
ทำไมมันจึงบังเอิญแบบนี้ ทำไมต้องบังคับคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ต้องใช้เงินดิจิตอล
บริษัทนี้ขายสกุลเงินดิจิตอลด้วย มันเป็นอุตสาหกรรมในครอบครัว
ถ้าวันที่ขายทรัพย์สินดิจิตอลเพื่อแจกตามนโยบายนี้บริษัทนี้จะรวยขึ้นทันที
มันจะเกิดปัญหาร้านค้าตามมาอีกร้านหนึ่งตามมาอีกร้านจะรับหรือเงินหรือไม่
จะโดนลดค่าเงินหรือไม่ เงินดิจิตัลมันผันผวนมากอยู่แล้ว
เห็นแต่ประโยชน์ของบริษัท ใช้เงินมากแต่ได้ผลน้อย
นี่คือข้อท้วงติงจากคุณเกียรติ จะใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้
แต่ว่าหลังสุด มีคำชี้แจงมาจากคุณเศรษฐาอีกทีหนึ่ง
เศรษฐาปัดเงินดิจิตอลไม่เกี่ยวกับแสนสิริ
ไม่เกี่ยวกับผลประโยชน์ของบริษัท แล้วคุณเศรษฐาก็บอกว่า
หน้าที่ผม ไม่ได้ตอบโต้นักการเมืองที่คิดว่าเราเป็นคู่แข่ง
คู่แข่งผมไม่ใช่นักการเมือง แต่คู่แข่งผมคือความยากจน
ความไม่เสมอภาค นี่ไงครับคือเรื่องของเงินดิจิตอล
เราต้องรู้อย่างที่บอก ถ้าไม่ได้ใช้ไปไม่ถึงฝั่ง
ก็แล้วไป แต่ถ้าได้ใช้ เออเราจะได้รู้ว่า
เงินดิจิตอลมันคืออะไรมันเป็นยังไงใช้ยังไง
ซึ่งพอฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ยอมรับว่า เข้าใจยากอยู่
ยังมีหลายเรื่อง ที่ไม่เข้าใจ ส่วนประชาธิปัตย์นั้นเนี่ย
พอออกมาติงคุณเกียรติเสร็จก็ปล่อยของเลยครับ

เข้าระบบเศรษฐกิจของพรรคประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์ตีปี๊บ ปั๊มเศรษฐกิจหนึ่งล้านล้าน
คนออกมาแถลงข่าวคือคุณพิสิทธิ์ลีอาธรรม
ประธานกรรมการนโยบายพรรคประชาธิปัตย์
คุณพิสิทธิ์บอกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งล้านล้านไม่ใช่การแจกเงินทั่วๆไป
แต่เป็นการดูแลเศรษฐกิจมหาภาค
เราต้องการให้เศรษฐกิจโต ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามศักยภาพที่มี
แล้วก็บอกรายละเอียดด้วยว่าวิธีการทำทำยังไง

แต่จะบอกว่า นี่ เป็นนโยบายที่สู้กัน ในเชิง
ในเชิงนโยบายว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจยังไง
ผมถึงบอกว่าดีกว่านโยบายลดแลกแจกแถม
คนโน้นให้สามร้อยคนนี้ให้ห้าร้อยคนนั้นให้เจ็ดร้อยคนนี้ให้หนึ่งพัน

หวังจะให้คนไปลงคะแนนให้
ซึ่งประธานสภาอุตสาหกรรมคุณเกรียงไกรเทียนนุกูล
เขาบอกว่านโยบายลดแลกแจกแถมแบบนั้นเนี่ย
เป็นนโยบายเหมือนกับขายยาหม่อง
สังเกตไหมฮะยาหม่องเนี่ยจะโฆษณาว่าโอ้โหมีสรรพคุณทำอะไรได้หมด
แก้ปวดแก้โน่นแก้นี่สารพัดสารพันยาหม่อง

ฉะนั้นวันนี้ก็มีเรื่องสองมุม
ระหว่าง การแก้ปัญหาเศรษฐกิจแบบของพรรคเพื่อไทย

อย่างนี้ดีครับ แข่งกันโดยนโยบาย คนจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอีกเรื่องหนึ่ง
แต่หน้าที่เราคืออธิบาย ความลึกลับซับซ้อนให้คนเข้าใจ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ